และสายตาจากหน้าจอทีวีข่าวนี้ใหญ่มากฮะแต่งหน้าฮาโลวีนยังไง
แต่งยังไงให้มีเรื่องฮะนัทนิสามณี
แต่งฮาโลวีนควรจะเป็นผีมีผีสารพัดเป็นหมื่นเป็นพันผี
แต่รอบนี้แต่งเป็นพระแม่กาลีคนโกรธกันใหญ่เลย

ฮะ บัตรแรกฮาโลวีน ปีนี้นะคะนัทก็จะมาแต่งในธีมความเชื่อแล้วก็ศาสนานะคะ
ลุคแรกที่นาจะปล่อยมาในปีนี้นะคะ นั่นก็คือองค์พระแม่กาลีนั่นเอง
นี่คือคุณนัทนิสามณีนี่เป็นเจ้าของช่องสะบัดแปลง
แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเจอดราม่าถาโถมเข้ามาเหมือนกัน
เพราะว่าแต่งชุดฮาโลวีนฮาโลวีนมีผีตั้งมากมาย
แต่คุณนัทเลือกที่จะแต่งเป็นพระแม่กาลีปางโกรธ
ปรากฏแล้วว่าเป็นห้าเสียนหกกร
แต่งไปแล้วก็มีการอธิบายไปว่าใช้สียังไงลงยังไง
คือถ้าแต่งและโชว์ในนี้ก็ส่วนหนึ่งแล้ว
แต่พอแต่งแล้วมีการพาดไปถึงว่าเนี่ยแต่งเพื่อเป็นผีฮาโลวีน
เอาเจ้าแม่ไปเป็นผีฮาโลวีนฮะ
คุณนัทก็เลยบอกว่าอย่ามาโกรธกันได้ไหมอย่ามาดราม่า
คือไม่อยากจะซ้ำใครและไม่ใช่รายแรกที่มีการแต่งเป็นพระแม่กาลีแบบนี้
มีคนเคยแต่งมาแล้วนัทเลยแต่งซ้ำ

ในวันฮาโลวีนก็เลยเลือกที่จะแต่งแบบนี้
บางคนบอกโอ้โหคุณนัทแต่งหน้าเก่งมากเลย
แต่บางคนบอกเฮ้ยเขานับถือเจ้าแม่กาลีนะ
พระแม่อุมาเทวี และปลาโกรธเข้าไปคือพระแม่แม่กาลี
แบบนี้เขาโกรธกันใหญ่โตเลยฮะ
คุณนัทก็เลยต้องค่อยออกมาอธิบาย
ว่าไม่ได้ตั้งใจจะลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของใครเลย
แต่แต่งแบบนี้ที่สำคัญคือเวลาแต่งเนี่ย

แต่คุณนัทแต่งแบบนี้ไปซื้อสลากินแบ่งรัฐบาล

ออกมาเดินแบบนี้ ไปซื้ออาหารและช้อปปิ้งเลย
แต่งวันฮาโลวีนฮะนั่งรถมงรถเมย์
คนกดไลค์กดอันไลค์ก็มีเหมือนกัน
มันจึงกลายเป็นเรื่องเห็นไหมอยู่ที่ป้ายรถเมย์ตกใจ
เนี่ยนั่งถัดไปสี่ห้าเบาะยังต้องเหลือบมามองเลย
เฮ้ยนี่มันงานอะไรวะ ตกใจอะ
แต่จริงต้องเข้าใจว่าคุณนัทแกเป็นเจ้าของคอนเทนต์

สิ่งนี้จึงเป็นส่วนหนึ่งที่คุณนัทตั้งใจทำเป็นคอนเทนต์
แต่ในเมื่อมันเกิดดราม่าแล้วคุณนัทเองก็พยายามจะอธิบายนะครับ
แต่คำอธิบายเนี่ยบางครั้งบางคราวมันก็อธิบายให้ตาย
คนเขาโกรธไปแล้วก็ยังคงโกรธอยู่นะฮะ เชื่อนะ
คุณนั้นก็เลยบอกสุดท้ายเธอขอมีหลักการและเหตุผลเถอะ
ไม่ได้ตั้งใจจะลบหลู่ใครเลยจริงฮะ
กลายเป็นดราม่าเรียบร้อยไปแล้วนะฮะ

ต้องระวังเรื่องความเชื่อ พาดเกี่ยวเรื่องของความเชื่อนะคะ